ไปดูเรื่องแปลกเรื่องนี้ที่พยาวกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
มีรายงานบอกว่าพบงูเห่าขนาดใหญ่นะคะ
งูตัวนี้เข้ามานอนกับพระในกุฏิหลายครั้ง
แต่ว่าไม่ทำร้ายท่านค่ะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
งศ์นี่คือคลิปที่พระนิทิตพงศ์นาริสโร

พระสงฆ์ที่จำวัดอยู่ที่แถวแถวพระธาตุพบโชคบุญทวีศรีดอยหมู
หรือพระธาตุดอยหมูที่บ้านน้ำหากอำเภอปงจังหวัดพยาว
ท่านก็จับงูเห่าตัวใหญ่เลยค่ะ
แล้วคุยกันเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงแสนเชื่อง
ลักษณะว่าขออย่าให้ทำร้ายกัน
เนื่องจากได้มาช่วยสร้างสิ่งต่างให้กับที่นี่

ภาพนี้พอมีการเผยแพร่ออกไปก็ปรากฏว่าเป็นที่ฮือฮา
กับผู้คนที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากนะคะ
พระอยู่กับงูแล้วก็ไม่ใช่แค่วันสองวันด้วยนะคะ

ผู้สื่อข่าวไปพบกับพระนิทิศพงศ์ที่อยู่ในคลิปค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีงูเห่าขนาดใหญ่มานอนขด
อยู่บนที่ที่นอนด้วยหลายครั้ง

ล่าสุดจับตัวเอาไว้แล้วก็บอกกับงูเห่าตัวนั้นว่า
ที่มาอาศัยอยู่ตรงพระธาตุดอยหมูตรงนี้เนี่ย
เพราะว่าจะมาสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพระธาตุ
เชื่อว่างูเห่าตัวนั้นน่าจะเป็นพญานาคที่ท่านเคยนิมิตเอาไว้

ท่านก็เล่าให้ฟังถึงความฝันและความเชื่อของท่านนะคะ
ตอนแรกที่เพิ่งเข้ามาจำวัดอยู่ที่พระธาตุดอยหมูตรงนี้

พอนอนก็จะมีงูเห่าตัวนี้เข้ามานอนด้วยหลายครั้งเลยแต่ก็ไม่ได้ทำร้าย
หลังจากนั้นก็ยังคงมีงูเห่าทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เข้ามาอยู่ด้วยเป็นประจำ

พัฒนาก็คือมาเพี้ยวมาอย่างนี้ก็ นอนก็คือจะมีงูเนาะเปิ่นห้องว่าเป็นงูเห่าจะมานอนเฝ้าก็คือมานอนตัวเลยละ
เปิดไปได้ยะหยังเนาะ เขาก็เอออยู่กับคนละส่วนแล้วก็เอาเปิ่นไปปล่อย ตั้งแต่นั้นมาเปิ่นก็ยัง
มาเฝ้าอยู่ตลอด นะ ก็หลาย ๆ ครั้ง ทั้งเป็นงูตีตัวอื่นตัวตัวน้อยก็มีอย่างก็มีมันก็บ่เคยทำร้ายเขาแน่ หลายครั้งเลยครับท่าน
ท่านก็เล่าให้เราฟังนะคะเป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ท่านบอกว่าคิดว่าจะเป็นงูเจ้าที่ที่มาปกปักรักษาพื้นที่
ก็ได้บอกกับงูที่มานอนด้วยเป็นประจำ
บอกว่าได้มาอาศัยจำวัดที่นี่เพื่อจะพัฒนาให้ดีขึ้น
ไม่ได้ทำร้ายซึ่งกันและกันที่ผ่านมาก็แผ่บุญกุศลให้อยู่ตลอดเวลาค่ะ